คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์บนท้องถนนกันบ้างฮะ
รถขนไม้ตีวงจะเลี้ยวกลับ
ปรากฏว่าพอออกไปถึงเกือบกลางถนนแล้ว นี่ฮะ ค่ะ
เดี๋ยวจะเห็นรถเก๋งมาเร็วมาแรงชนเต็มลำเลย
คุณผู้ชมดูจังหวะนี้นะครับนี่รถขนไม้เนี่ย
จอดอยู่ข้างทางแบบนี้ไหลทางแบบนี้จังหวะนี้แหละ
กำลังจะตีรถกลับกลับรถแล้วคุณดูสิ
เก๋งมาเนี่ยเขาก็ชนเต็มแรงเหมือนกัน
เพราะรถขนไม้ก็ค่อยคุณ
และทีนี้พอหันข้างเรียบร้อยแล้วมันไม่มีไฟ
มันก็เลยมองไม่เห็นแล้วรถขนไม้สีมันมืดด้วยไง
ใช่นะฮะชนเขาเต็มแรงไม้กระจัดกระจายกระจายเกลื่อนถนนเลยนะฮะ
คนที่นั่งมาในรถขนไม้สองคนคุณโอ้โหกระโดดรถหายไปนะฮะกระโดดลงรถหายไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มเมื่อวานนี้นะครับ
บนถนนสายปลวกแดงป่ายางเนินกระบบที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ
ตำรวจสพปลวกแดงก็เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุนะฮะ
รถคันที่พุ่งชนคือรถเก๋งสีขาวด้านหน้าพังยุบจนถึงห้องเครื่องเลยนะครับ
มีนายอภิวุฒิเกษมพิบาลคุณคนนี้วัยเบนเจอร์เพศพอดี
อายุยี่สิบห้าพอดีเป็นคนขับนะฮะ
ส่วนหญิงที่นั่งมาในรถเนี่ยบาดเจ็บแน่นหน้าอกกู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลก่อนแล้วนะครับ
นี่นายอภิวุฒิเขาบอกว่าผมกับแฟนขับรถมาจากปลวกแดงมุ่งหน้ามาป่ายางเนินกระบก
ขับรถมาถึงที่เกิดเหตุเอ้าคุณขับทางตรงมาอยู่รถขนไม้ก็จะกลับรถ
ตอนแรกอยู่ไหลทางแล้วจะกลับรถแบบนี้ผมก็เบรกไม่ทันสิครับ
ส่วนฝั่งรถขนไม้ทั้งกู้ภัยและนักข่าวพยายามหาตัวคนขับกับคนที่โดยสารมาคุณ
เพราะกระโดดลงจากรถหนีไปแล้วหนีไปทั้งสองคนเลยนะครับ
เรื่องต้นตำรวจได้สอบสวนในที่เกิดเหตุเก็บพยานหลักฐาน
แล้วก็ต้องติดตามคนขับรถมาดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะฮะ
มันแปลกนะคุณนะ ถ้าเป็น อุบัติเหตุธรรมดาไม่น่าจะหนีได้ ใช่ สิ
คือไม่รู้ไงว่าแบบเอ๊ะมีอะไรผิดกฎหมายนอกเหนือจากนี้หรือเปล่าถึงกลัวแล้วก็รีบหนีไป